เราไปดูเรื่องของการแข่งขันไทยลีกสี่กันหน่อยนะครับ
ที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องของจังหวะ

เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับระหว่างเกมเนี่ยสุทนกุลมัยครับ
ผู้เล่นของวัดโบดไปหัวใส่อภิรัตหิมขาวครับ
ผู้เล่นของปัตตานีเขาเล่นต่อไม่ไหว
จังหวะภาพที่มีการแชร์กันเนี่ยคือมันก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ
เป็นจังหวะที่คือคือต้องฟาวนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวคนที่โดนก็คืออภิรัตน์เนี่ยเล่นต่อไม่ไหวครับ
ต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลเป็นจังหวะเข้าบอลไปเตะเข้า
เหมือนโดนศีรษะไปเลยครับแล้วสุดท้ายพอไปตรวจแบบเร่งด่วนนะครับ
ก็มีการเปิดเผยผลการตรวจปรากฏว่าอภิรัตน์เนี่ยครับ
มีเลือดคลั่งในสมองเลยนะครับ ซึ่งสุทนเนี่ยออกมาโพสต์ขอโทษครับ
บอกว่าเขายอมรับนะครับว่าเข้าปะทะหนักขนาดนั้นเนี่ย
แต่ว่าเป็นเพราะเล่นแบบคือตั้งใจมากเกินไปในการเข้าสกัดก็เลยไม่ได้ยั้งครับ
ซึ่งเขาก็อยากจะติดต่อไปขอโทษด้วยตัวเองด้วยแต่ไม่รู้จะติดต่อช่องทางไหน
ก็มีการส่งข้อความส่วนตัวไปขอโทษแล้วด้วย
รอเพียงแค่อภิรัตน์เนี่ยอ่านแล้วก็ตอบรับคำขอโทษซึ่งเจ้าตัวบอกว่าขอโทษด้วยความจริงใจนะครับ
ล่าสุดอาการของอภิรัตน์ครับปลอดภัยแล้วครับแล้วก็มีการโพสต์ว่าไม่น่าเล่นแบบนี้เลย
ก็พบว่ามีเลือดออกในสมองด้านซ้ายส่วนด้านขวาเนี่ยก็กระดูกแตกนะครับ
เลือดออกไม่หยุดก็เสียใจมากที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
และเขาก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลหากว่าเป็นอะไรไปจะทำยังไง
ถือเป็นการกระทำที่รับไม่ได้เพราะดูจากรูปจากคลิปก็ถือว่าเจตนา
อันนี้คือมุมของทางอภิรัตหีมขาวยังไงก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ
แล้วกลับมาเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับนี่ก็เป็นอดีตเยาวชนนะครับ
ที่เคยฝึกฟุตบอลแล้วก็เคยฝึกที่ต่างแดนมาด้วยนะครับ